ธีกรรมนะคะโบราณของไทยอย่างพิธีเลี้ยงพ่อพญาสี่เขี้ยวนะคะ
ไม่เคยได้ยินเลยนะ อะเดี๋ยวเราไปดูภาพกันค่ะ อือหือ
นี่นะคะเป็นพิธีกรรมโบราณนะคะของชาวไทยยวนที่อาศัยอยู่ที่
อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมานะคะ
พิธีนี้นะคะจะจัดทำขึ้นในทุกๆวันขึ้นหกค่ำนะคะ
เดือนหกของทุกปีโดยมีชื่อว่าพิธีเลี้ยงพ่อพญาสี่เขี้ยวนั่นเองนะคะ
โดยพิธีกรรมนี้เขาจะจัดทำขึ้นเพื่อสักการะดวงวิญญาณของพ่อพญาสี่เขี้ยวค่ะ
ซึ่งถือว่าเป็นดวงวิญญาณศักดิ์สิทธิ์ของคนในพื้นที่นะคะ
เพื่ออัญเชิญท่านลงมาประทับทรงเพื่อประกอบพิธีกรรม
รับเครื่องสังเวยกระยาบวชนะคะ
เพื่อให้พ่อพญาสี่เขี้ยวเนี่ยช่วยปกปักรักษาคนในหมู่บ้าน
หรือว่าจัดทำขึ้นมาเพื่อรักษาคนป่วยที่มีอาการเจ็บป่วย
ตามความเชื่อของคนโบราณนะคะ
ทั้งยังให้ท่านได้ทำนายทายทักเรื่องราวต่าง
แล้วก็ช่วยปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกจากหมู่บ้านอีกด้วย
ก็พิธีกรรมต่างนี้ก็เป็นความเชื่อของคนโบราณในพื้นที่
แล้วฝนเชื่อว่ายังมีอีกหลายพื้นที่นะ
ที่มีพิธีกรรมความเชื่อตามท้องถิ่นนะคะ
ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกนะที่ที่ได้เห็น
แล้วก็ไม่เคยรู้ว่ามีเครื่องบูชากระยาอะไรนะ กระยา บวชเครื่องกระยาบวช

เครื่องกายบวชเนี่ยเขาจะใช้บูชาเทพและเทวดานะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะไม่เน้นของข้าวไม่มีของข้าวเลยดีกว่า

แล้วก็จะมีที่ทำเป็นรูปกลวยเห็นไหมคุณที่เป็นนะครับ

แล้วก็พวกอาหารการกินก็จะเป็นพวกขนมกระยาบวช
อย่างเช่นบวชฟักทองที่เป็นมงคลอะไรอย่างนี้ครับ

นี่ก็เพิ่งเคยเห็นเพิ่งได้ยินเป็นครั้งแรก
พิธีกรรมบางอย่างที่เราไม่เคยได้เห็นแล้วมันสูญหายไป
ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะคะ แล้วก็ครับ
ฝนเชื่อเลยว่ายังมีอีกหลายๆพื้นที่นะ
มีแบบว่าเคล็ดลับความเชื่อในแบบฉบับของพื้นที่นั้นๆ ค่ะ ครับ ได้ร่วมพิธีกันวันนี้ขอบ